อัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลย
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะ

สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

มากันที่ราคาของอาหารทะเลกันหน่อย

หมึกกล้วยค่ะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

นะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงถือศิลป์กินเจกัน

คงที่แต่ราคาผักอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงเล็กน้อย